คุณผู้ชมคะข่าวต่อไปนี้นะที่ฉันอ่านไปก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่มัน
บทหนังหรือเปล่าเนี่ยหรือมันเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยเหรอ
ที่จังหวัดตากค่ะแก๊งวัยรุ่นยิงกันสนั่นกลางเมืองแบบไม่แคร์อะไรเลยนะคะ
เขาบอกว่าแค้นนี้ต้องชำระยิงกันเจ็บไปสามคนห้าคนอะ
สามคนโดนยิงอีกสองคนเอามีดฟันกันโอ้โหแบบนี่ค่ะเห็นไหม
แล้วคุณรู้ไหมคนที่ถูกยิงนะเด็กผู้หญิงอายุสิบสาม เออ เหรอ
เนี่ยเจ้าหน้าที่นะคะเขาต้องรีบมาประถมพยาบาลเลยค่ะ
จุดเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยอยู่ในชุมชนวัดหลวงใกล้กับโรงพยาบาลแม่สอดและศูนย์ราชการ
เขตเทศบาลนครแม่สอดนะคะนี่มีคนบาดเจ็บเนี่ยนั่งอยู่ห้าคน
เป็นเยาวชนหมดเลยอายุตั้งแต่สิบสามถึงยี่สิบ สองคนถูกยิงนะคะ
เด็กผู้หญิงอายุสิบสามปีคนหนึ่งโดนยิงเข้าที่หลังอีกคนเป็นผู้ชายถูกยิงที่โคนขาขวา
ส่วนอีกสามคนโดนมีดฟันค่ะ กู้ชีพต้องรีบประถมพยาบาลแล้วก็นำตัว
เข้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลแม่สอด ในที่เกิดเหตุมีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีขาวแดงจอดคว่ำอยู่ด้วย
สภาพรถคือโดนของแข็งทุบพังเสียหายหมดเลยใกล้กันมีรถเก๋งสีบรอนเทาถูกยิงหลายนัดจนกระจกแตกรอบคัน
ถูกทุบด้วยของแข็งมีดดาบพังยับเยินเหมือนกันคุณดูสภาพนี่
นี่ทำยังไงไปสู้รบกับใครอะไรยังไง ใช่ไงนี่เอ๊ะเราอยู่ในภาวะสงครามเหรอหรือยังไง
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่ามาถึงปุ๊บมันถล่มกันปั๊บเลย
ชาวบ้านบอกโอ้แล้วจะอยู่กันยังไง
รถคันนี้เห็นเขาว่าเห็นเอาอาวุธมาด้วยแล้วก็มายิงใส่พี่เขา
อ๋อยิงใส่บ้านหลังนี้เลย บ้านหลังนี้ใช่ไหม เออ ใช่ ใช่
เขาถามว่าเออคนที่ฟรีที่คนไหนออกมาหน่อยตอนนี้พี่เขาออกมา
ยิงโดนไหม อ่าแล้วก็ผู้หญิงในรถนี่โดนยิงจากไหนจากไหน อันนี้ผมไม่ทราบ
น่าจะพวกเดียวกันที่ว่าโดนลูกหลง ใช่ โดนลูกหลงไป

ใช่ มายิงที่บ้านหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แล้วเขามาจอดนี่
เพราะมันยิงตุ้มแล้วก็แล้วสภาพนี้เขาเป็นยังไงเพราะอะไร
หนูก็ไม่ได้ดูหนูวิ่งเข้าบ้านอย่างเดียวหนูได้ยินเสียงแค่ปืนอย่างเดียว
นี่พี่ปืนใครจะอยู่ข้างบ้านทั้งหมดนี่เขาปิดกันหมดเลย
มีลูกเล็กลูกตัวเล็กลูกหนูกับหนูไปเอาไปฝากไปบ้านแม่เลย
กี่นัดหนู เยอะค่ะนับไม่ถ้วน นี่นะ ใช่
แล้วตอนนี้มันยิงกันเองหรือยังไงมันถึงแต่กระจกกระแตกกันหมด
หนูอยู่ในบ้านหนูก็ไม่รู้ค่ะไม่เห็นหนูกลัวหนูปิดบ้าน
พี่เขาเข้ามาถึงในบ้านหนูก็กลัวดิไม่ให้หนูปิดบ้านหนูอยู่กับแม่ยายหนูสองคนอะ อ๋อ
ไม่มีใครอยู่พวกผู้ชายไม่มีใครอยู่สักคนเลยค่ะ
ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงคือจุดไหนรู้ไหมคะ
เพื่อนเพื่อนอ่ามาดูแบบเป็นห่วงอะครับก็มาดูมาให้กำลังใจมาโอ้ย
มากันเต็มเลยค่ะนี่ตำรวจต้องขนกำลังมาเพิ่มเลย
นั่นไง เพราะกลัวว่าจะตามมาตีกันต่อ เนี่ย โอ้โห
ต้องเสริมกำลังทันทีเลยเพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยให้คุณหมอและพยาบาลและเจ้าหน้าที่
กลัวจะบานปลาย สอบสวนเบื้องต้น มันเกิดจากการล้างแค้นเอาคืน
แค่นี้ต้องชำระเพราะก่อนหน้านี้วัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ย
ทะเลาะวิวาสทำร้ายร่างกันที่อนุสรผู้เสียสละจังหวัดตาก
ไปหนึ่งคนครับคือจริงจริงพื้นที่ตรงอนุสรผู้เสียสละจังหวัดตากเนี่ย
บอกว่าช่วงกลางคืนชอบมีวัยรุ่นทั้งคนไทยและต่างด้าว
รวมกลุ่มตั้งวงดื่มเหล้าเกือบทุกคืน แล้วเมาทีก็ทำร้ายร่างกายกันประจำเลย ครับ
ยังไม่มีหน่วยงานราชการในพื้นที่แก้ปัญหานี้ได้ด้วย
บ้านเขาบอกเขาไม่ปลอดภัยเลยเวลาจะผ่านเส้นทางนั้นดึกดึกครับ
ได้คุยกับนายอ่องโซโซชาวเมียนมาวัยยี่สิบเจ็ดปีเขาบอกว่า
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะเขาเอง เอาเหรอ
เขาบอกเขานี่แหละคือเป้าของการก่อเหตุครั้งนี้เลย ยังไงกัน
เขาไม่ยอมเข้าเป็นลูกน้องและสมาชิกแก๊งอันทภาณประจำอำเภอแม่สอดที่เรียกว่าแก๊งแม่วัง
มันเหรอ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ อ่า เออ เขาว่างั้น เขาบอกวันเกิดเหตุเขากับเพื่อนรวมห้าคน
คุยกันอยู่หน้าบ้านพักอืมอยู่อยู่แก๊งแม่วังที่มีหัวหน้าแก๊งชื่อยุบ ยุบ ยุบอะ อ่า
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับรถพร้อมสมาชิกหลายสิบคนบุกจะมาทำร้ายเขาที่บ้านพัก อ่า
เขาก็วิ่งหนีตายเลยเพราะว่าแก๊งแม่วังเนี่ยเอาปืนพกสั้นระดมยิงใส่
เขาเองก็ตอบโต้นะเอาเอาไม้ไล่ทุบต่างฝ่ายต่างก็เจ็บกันไป
รวมแล้วแปดคนได้ ยังไม่หมดนะสามเดือนก่อนถูกทำร้ายอีก
มีหลักฐานเป็นภาพวงจรปิดแก๊งแม่วังนี่แหละ
สอดนี่นี่อ๋อเลยยุบยุบแก๊งแม่วังเนี่ยเหรอ
เขาบอกโดนทำร้ายรุมทำร้ายจนเขาสลบเหมือดไปเลย
ยุบมันแสบจริงจริง เออ

ไม่มีไม่มีเรื่อง

รถเก่งเลยรถเก่งแล้วจากนั้นมาถึงทำไงเราอยู่ตรงไหน
เราวิ่งแล้วไง มาแล้วก็ยิงกับปืนปืน แล้วจากนั้นเขาทำไง คือฝ่ายเขายิงมา ตำรวจสภแม่สอดบอกว่าตอนนี้รู้ตัวหมดแล้วว่าใครทำบ้าง ตอนนี้อยู่ระหว่างขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
ครับทั้งตัวหัวหน้าแก๊งแก๊งแม่วังอืมแล้วก็ตัวสมาชิก
แก๊งเดี๋ยวจับได้ครบทุกคนแน่นอน แทนที่ตำรวจจะเอาเวลาไป
บ้านดูแลประชาชนอย่างอื่นนะค่ะเนี่ยต้องมาเสียเวลาเนี่ย
เรื่องไอ้พวกเนี้ย อะไรของมัน อยู่กับแก๊งแม่วังเนี่ย นะ